นี่เมาเหมือนกันนะฮะที่กาลสินเนี่ย

แต่คราวนี้คนที่เป็นคนเมาเนี่ย
ถูกเจ้าของบ้านเขายิงสวนออกมา
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเขาค่ะนะฮะ

นี่คราวนี้คนเมานะฮะไปอารวาสบ้านคนอื่น

นี่คือนายอำพลผลวาแวว

บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลกลางหมื่นอำเภอเมืองกาลสิน
ที่ศพของนายอำพลยังมีปืนไทยประดิษฐ์ เนี่ยอยู่ที่มือเนี่ยเป็นปืนแก๊ปนะครับ
มือขวานายอำพลเนี่ยจับปืนอยู่นะมีกระจกประตูบ้านหลังนี้
มีรอยแบบลักษณะถูกทุบแตกพังเสียหายด้วยนี่ฮะส่วนเจ้าของบ้านนะครับ
คือนายกงจักรภูเลียงผาอายุหกสิบเก้าปี ก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่ที่บ้านนั่นแหละนะฮะ
นี่คือบ้านของนายกงจักรเองนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวของนายอำพลผู้ตาย
เสื้อแดงนี่คือนายกงจักรเจ้าของบ้านนะฮะที่เล่าเหตุการณ์ให้เจ้าหน้าที่ฟังอยู่
คือตัวของนายอำพลผู้ตายเนี่ยเขามีประวัติเรื่องของพวกยาเสพติดนะแล้วก็ชอบดื่มเหล้า
เวลาเมาเนี่ยชอบไปอารวาสที่บ้านของนายกงจักรเป็นประจำ
อย่างต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเคยมาทุบประตูบ้านมาทุบรถเขาเสียหายไปแล้ว
ตอนนั้นซ่อมไปหมื่นกว่าบาทนะไม่รับผิดชอบอะไรเลย
จนกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้นะครับนายกงจักรบอกนะครับ
บอกว่านายอำพลเนี่ยเขาก็เมามาอีกแล้วมาอารวาสที่บ้านอีก
ตอนนั้นที่บ้านมีหลานสาวกับลูกสาวอยู่กันสองคน
ส่วนนายกงจักรออกไปทำงานนอกบ้าน แต่มีชาวบ้านเขามาเห็น
เขาก็มาช่วยกันไล่นายอำพลเนี่ยให้กลับบ้านไปอันนี้ตอนเช้านะครับ
จากนั้นบ่ายสองครึ่งนายอำพลกลับมาอีกรอบ
เมามาเหมือนเดิมอันนี้ที่นายกงจักรบอกนะ
ทีนี้ถือปืนมาด้วยแล้วเอาปืนไทยประดิษฐ์
มาทุบกระจกประตูบ้านจนแตก หวังจะบุกเข้ามาในบ้านนะครับ
แล้วก็อารวาสเอะอะโวยวายเสียงดังช่วงนั้นนายกงจักรกลับมาที่บ้านแล้ว
แต่อยู่บ้านคนเดียวแล้วกลัวว่าถ้านายอำพลเข้ามาได้เนี่ย
จะถูกทำร้ายเพราะถือปืนมาด้วยแล้วพูดจารักษณะแบบขู่ฆ่า
ก็เลยใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงสวนออกไปนะฮะ
ยิงจากในบ้านนะครับยิงออกไปที่หน้าบ้านทีนี้กระสุนเนี่ยโอ้โหมันจังหวะ เข้าไปที่หน้าอกของนายอำพลพอดี
ก็ล้มลงเสียชีวิตอยู่คาที่ ส่วนตัวนายกงจักรก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับ

มันมันอาละวาดน้ำบ้านน้ำเมืองแล้วถึงมัน ละหอง
แหงกันมาแต่เก่ามันเข้าไปทุบประตู ผมก็อยู่ใน
เฮือน ผมก็ยิงออกมาเลยใส่รถแล้วทุบเฮือน
นะทุบประตูนะปืนมั่นน่ะ มันสิเอาผมตายเลย อืม
นั่นล่ะ เรื่องมาแต่เก่านั่น จนบ่ได้อยู่ได้นอน มันอาละวาด
ความตำรวจก็บ่มาเอามันไป ตำรวจก็คุมตัวไปพร้อมกับ
อาวุธปืนที่ใช้นะฮะ ก็ต้องไปสอบสวนให้สิ้นสงสัยอะเพราะว่า
ตอนก่อเหตุเขาก็อยู่กันแค่สองคนนะครับในมุมหนึ่งตำรวจก็
ต้องเอาให้สิ้นสงสัยนะครับวันนี้ตำรวจสพเมืองกาลสินนำตัว
นายกงจักรมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับก็
มีญาติญาติมีทนายความเนี่ยมาฟังการสอบปากคำด้วยนายกง
การป้องกันตัวเพราะผู้ตายจะอารวาสจะบุกเข้ามาที่บ้านมาทำ
ร้ายมาพังประตูบ้านแล้วที่สำคัญเนี่ยเอาปืนมาด้วย แล้วเล็งมาจะ
ยิงใส่เขาด้วย ตอนนั้นก็กลัวนะกลัวว่าผู้ตายเนี่ยจะบุกเข้ามาก็
เลยคว้าปืนมาแล้วก็หลับหูหลับตายิงออกไป ตั้งใจว่าจะ
ขู่ยิงออกไปแบบไม่ตั้งใจนะฮะแต่ทีนี้มันเข้าหน้าอกพอดี
ครับกระสุนก็เลยเสียชีวิตนะฮะนายอำพล
มันเร่งมาหาผมผมก็สวนก้อนเลยนะมิเท่านั้นแหละ ครับครับเพราะว่าการรับ เขาเขาเล็งปืนมาที่ตาก่อนใช่ไหม
ป้องกันตัวแล้วถ้าถ้าผมป้องกันนี่ผมต้องตายแน่เมื่อ
ไปก่อนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืนด้วย เดี๋ยวญาติจะไปติดต่อขอประกันตัวในชั้นศาลกันต่อไป
ในการสู้คดีเรื่องการป้องกันตัว ภูมิกับการสพเมืองกาลสินพันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์สุริยะ
บอกว่าตำรวจได้สอบถามพยานแวดล้อมหมดแล้วนะครับทั้งชาวบ้านทั้งผู้นำชุมชน
ระบุว่านายอำพลผู้ตายมีพฤติกรรมเมาอารวาสอยู่บ่อยๆวันเกิดเหตุ เมาแล้วก็ถือปืนไปอารวาสที่บ้านนายกงจักรจริง
แล้วก็ทุบกระจกประตูพยายามจะเข้าไปในบ้าน นายกงจักรก็ยิงปืนสวนออกมา ผู้ต้องหาเนี่ยปฏิเสธข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โดยยืนยันว่าเป็นการป้องกันตัวซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาส่วนตำรวจก็ดำเนินการตามขั้นตอนของพยานหลักฐาน
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เหลือก็ต้องไปแก้ข้อหากันในชั้นศาลกันต่อไป
นะคะคุณตาก็สู้คดีต่อนะคะ

วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะ
บ้านหัวช้างอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
วันนี้ทางญาติของผู้ตายและผู้ก่อเหตุ

บ้านหลังที่เกิดเหตุก็เลยปิดเงียบ
แต่ประตูหน้าบ้านจะเห็นเลยว่า
กระจกประตูแตกละเอียดทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีคราบเลือดอยู่จำนวนนึงด้วยนะคะ

ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านเกิดเหตุ
ตลอดทั้งวันเมื่อวานเขาก็นอนอยู่หน้าบ้าน

ตอนช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้แหละ

เห็นว่าผู้ตายเนี่ยเดินไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ

แต่ตอนนั้นน่ะเขาก็ไม่ทันสังเกตหรอกนะ
ว่าผู้ตายถือปืนไปด้วยหรือเปล่า
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

คิดว่าเป็นเสียงจุดประทัดของงานศพ
จนตำรวจมานี่แหละถึงรู้ว่ามีการยิงกัน
นิสัยของผู้ตายปกติก็
ดูเหมือนคนไม่ค่อยมีพิษมีภัยอะไรอะนะ
แต่ถ้าดื่มเหล้าไปเมื่อไหร่แล้วโอ้โหเปลี่ยนไปเลย
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยไปบ้านของผู้ก่อเหตุตั้งหลายครั้ง

แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุร้ายถึงขั้นนี้
ติเพิ่นก็สิบ่อยู่กับตัวเพิ่นก็สิเที่ยวห้องเที่ยวโฮไปเพิ่นก็สิจาค่าจาแกงกันนั่นละ ปกตินิสัยคนตายนี่เขาเป็นยังไงแม่แม่ นิสัยคนตายก็ ว่าพื้นก็ดีอยู่เด้แต่ว่าคัน
ทีมข่าวได้คุยกับน้องสาวของผู้ตายค่ะ
เขาก็เล่าว่าปกติแล้วพี่ชายจะอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว
พ่อกับแม่อยู่ที่บ้านของน้องสาวอีกหลังหนึ่งอะนะคะ
พี่ชายก็ปกติไม่ค่อยไปหาเรื่องกับใครหรอก

ชาวบ้านคนอื่นก็เอือมระอานั่นแหละ
เพราะพี่ชายสติไม่ค่อยดีน้องสาวบอก
เคยเสพยาเสพติดอย่างหนักก็เลยสติไม่ค่อยดี

ก็เป็นบ้านของปู่มีศักดิ์เป็นปู่หลานกันแบบนี้แหละ

ก็ไม่รู้ว่าเขาเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนก่อเหตุอย่างที่บอกค่ะ
มีศักดิ์เป็นปู่ของผู้ตาย
เพราะว่าเลี้ยงดูพ่อของเธอมาตั้งแต่เล็ก
คือเป็นญาติในลักษณะที่ว่าเลี้ยงดูกันมาค่ะ
แต่ก็พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี
เพราะว่าพี่ชายเธอก็ถูกยิงตาย
คนที่ก่อเหตุก็มีศักดิ์เป็นเหมือนปู่แท้เลี้ยงดูกันมา
ก็พูดไม่ออกจริงอึดอัดใจที่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ประเด็นก็คืออยากตั้งข้อสังเกตเรื่องหนึ่งคือเรื่องปืนที่พี่ชาย
ถึงพ่อแม่ไม่เคยเห็นปืนกระบอกนั้นมาก่อนเพราะพี่ชายไม่ใช้ปืนนะคะแต่ยอมรับว่าเคยมีการพูดจาข่มขู่กันจริงๆเพราะพี่ชายเคยเสพยาอย่างหนักสติไม่ค่อยดีหาเรื่องคนไป
แต่สงสัยเรื่องปืนว่าปืนที่พี่ชายเธอเนี่ยมันมีมาได้ยังไงเพราะปกติไม่เห็นเคยมีปืน
สะเทือนใจ ต่อให้ คนจะมองว่าเขาไม่ดีอะไรยังไง
มุมดีเขาก็มีบ้างมุมไม่ดี มันก็มันก็ทุกคนมัน มันมีมุม
แต่ละมุมของแต่ละคนมันขู่ว่าจะฆ่ามันขู่ว่าจะนู่นนี่นั่น
มันขู่ แต่ไม่เคยเห็นมันมีอาวุธถือไปขู่ ในส่วนของเรานะเราไม่เคยเห็น
วันนี้นะคะญาติไปรับศพนายอำพลจากภาควิชานิติเวชศาสตร์

ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านพักที่กาลสิน
ทันทีที่มาถึงก่อนจะนำศพลงจากรถ
คุณพ่อของผู้ตายก็จุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของลูกชาย
ให้ลงจากรถมาอยู่ที่บ้านตามความเชื่อนะคะ
ก็เป็นความเชื่อที่ว่าวิญญาณของลูกชายจะได้ไม่ติดไปกับรถกู้ภัย

ก็เลยต้องทำพิธีตั้งแต่ยังอยู่ในรถญาติญาติก็
ไปทำร้ายข่มขู่จนเมื่อวานผู้ตายก็ไปอารวาสอีกจริงอันนี้พ่อผู้ตายบอกเองนะคะ

พอรู้ข่าวก็ตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้

เหมือนพ่อแท้ของตัวเอง

ยังไม่ได้ไปคุยกับผู้ก่อเหตุเลยทั้ง
เป็นพ่อเขาเนี่ยนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย

มองหน้ากันไม่ติดตัดญาติขาดมิตรหรืออะไร
เพราะพ่อของผู้ตายบอกว่าส่วนตัวก็อโหสิกรรม
อภัยกับคนที่ทำอยากให้เลิกแล้วต่อกันไป
อารวาสมันสิมาฆ่าก็เลยได้
ยิงมันจังซี่นะเพิ่นว่า หลังจากนี้สิเบิ่งหน้าเบิ่งตากันได้บ่พ่อ เบิ่งได้คือเก่าน่ะ
คือสองเหตุการณ์นี้มันทำให้เห็นว่า
บ้านไหนนะครอบครัวไหนที่มีคนที่
ติดเหล้านะติดยาเสพติดอารวาสคลุ้มคลั่งก่อเหตุบ่อยเนี่ย
คือคุณต้องรักษาจริงคุณต้องดูแลจริงคุณปล่อยไม่ได้นะ
ใช่ค่ะอย่าปล่อยผ่านคิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา
เดี๋ยวเขาก็หายเองเขาไม่หายหรอกค่ะ
คือบางบ้านบอกเขาก็แค่ครูเขาไม่เคยเห็นไม่ทำร้ายใคร
แต่สุดท้ายเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นจนได้
ใช่เพราะต้องนำไปบำบัดรักษาอย่างจริงจังนะคะ